เออเมาหรือเปล่าไม่รู้
เขาบอกว่าคนเมาไม่มีใครบอกหรอกว่าฉันเมาฉันเมาไม่มี มีแต่ผมไม่เมาผมไม่เมา แต่ชาวบ้านสงสัยสิว่า
เปล่าพระอาตมาบอกอาตมาไม่เมา อย่าทำเหมือนสิ

มาเมาแล้วมาอ่านข่าวอย่างนี้ใช่ไหม

มีอาการคล้ายคนเมานะครับคล้ายคนเมาแล้วก็โตเถียงกับญาติโยมอยู่
แล้วก็มีอาการสลึมสลือคล้ายกับคนเมาเหมือนกันนะครับ
ไปขึ้นเทศบนที่นั่งนะฮะที่นั่งเทศนะครับ
เราดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตรวจสอบกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นฮะ ค่ะ ต้องรู้ด้วย ว่าเป็นอะไรคุณเป็นอะไรอยู่ทุกวันเนี่ย คุณต้องมีว่าคุณจะแสดงอะไร คุณต้องมีเนื้อเรื่องคุณต้องมี มาก่อน ว่า อ่า แล้ว แล้วท่านเป็นพระลั่นไปเกี่ยวอะไรด้วยเพราะชาวบ้านเขาก็ มาถวายหลวงปู่สุนนี่ท่าน เมาไหมท่านท่าน ท่านเมาไหมครับ ท่านท่านดื่ม เอ้าก็ มา ถวายหลวง ปู่
ท่านไม่ได้ตอบนะว่าเมาหรือเปล่าแต่ก็อธิบายชี้แจงเรื่องอื่นอะไรไปนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ในคลิปที่ระบุว่ามีพระคล้ายพระเมากำลังอยู่ในอาการมืนเมา
ด่าว่าชาวบ้านที่นำลิเกเข้าไปแก้บนภายในวัด

อ้างว่าพระเมาขึ้นไปเทศบนสาราวัดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ลองคิดดูว่าคนไปฟังเทศต้นปีอยากได้รับศีลรับพรปีใหม่
แล้วไปรู้สึกว่าพระท่านเมาหรือเปล่ามาเทศให้เราฟัง
เดี๋ยวเราจะเมาตลอดปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ก็เลยกลายเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กัน
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบนะครับไปถึงสถานที่เลย
รู้ว่าพระในคลิปเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในเขตอำเภอบางบานจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่วัดแห่งนี้
เดินทางไปถึงก็เอาคลิปให้พระลูกวัดได้ดูนะครับ
ซึ่งพระลูกวัดก็ยืนยันว่าพระในคลิปเป็นเจ้าอาวาสของวัดจริง
แต่ไม่ขอแสดงความคิดเห็นขอให้ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสเอาเองละกันนะครับ
เราก็ไปคุยกับท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสยอมรับว่าเป็นภาพของตัวเอง
โดยบอกว่าคลิปที่ยืนเถียงกับชาวบ้านนั้นเป็นช่วงที่มีโยมคนหนึ่งเนี่ย
ลิเกมาแก้บนภายในวัดแล้วก็มีปากเสียงกับโยมที่ไม่ค่อยจะถูกกันอยู่แล้ว
โยมคนนั้นนะฮะก็คงคิดว่าตัวอัตมาเนี่ยเมา
เพราะเนื่องจากอัตมาเป็นคนที่พูดจาเหมือนคนเมาอยู่แล้ว
อาจจะเป็นเพราะทานยาแก้แพ้มากเกินไป
เช่นเดียวกับช่วงที่เห็นนั่งเทศอยู่ที่สาราวันปีใหม่
ก็มีอาการนี่แหละจากการกินยาแก้แพ้มากเกินไป
อาตมาไม่ได้กินเหล้านะฮะฟังเสียงเจ้าอาวาสนะครับ
ผมเนี่ยผมกินยาไอ้แก้แพ้เนี่ยเป็นประจำเพราะผมนอนไม่หลับ ตอนนี้พอเสร็จปั๊บเนี่ยเขามาปลุกผมปลุกผมก็ไป ใช่ไหมฮะ เพราะวันนั้นเรามาผมกินยาไอ้แก้แพ้เข้าไปเนี่ย
ทีหนึ่งที่ก่อนผมกินทีสองเม็ดสองเม็ดนี่ว่า
วันนั้นไปพ่นสีมาพ่นสีมาพ่นสีมานี่ก็
กินยาไปนี่มันนอนไม่หลับก็ตีสองก็ลุกมากินยาอีก
โรคกินยานี่เขามาปลุกเขาบอกว่าไอ้นั่นทำไอ้จะมาทำบุญ
ผมก็เอาทำก็ทำผมก็ไปผมก็ลงไปเขา
เจ้าคณะอำเภอ ครับเขาเกี่ยวอะไรกับผมแล้ว
ก็ลงมาเนี่ย คือคนที่บอกนี่คือชาวบ้าน ชาวบ้านนะมันแล้วคนนี่มันปีน
เดือนนึงเคยเข้าวัดที่ไหนล่ะ อืมเหมือนแล้วเนี่ยอีกคลิปหนึ่งที่มันส่งไปอันเนี้ยอันนี้ก็นี่งานอะไรฮะ แล้วแล้วท่านเป็นพระลั่นไปเกี่ยวอะไรด้วย เนี่ยเสียงคนเนี้ย ไอ้เนี่ยจี๊บแต่ว่าไอ้นี่เขามีงานโน่น เขาแค่เนี่ยนะเขาลงเขาอย่างเงี้ย
ก็ผมก็เนี่ยหน้ากุฏินี่เลยเนี่ย
ถ้าลิเกมาเล่นนะผมก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับ

เนี่ยยืนอยู่หน้ากุฏิเนี่ย เราจะไม่ให้ผมโมโหได้ไง
เจ้าอาวาสรูปนี้ก็บอกว่า
ใครอยากจะคิดว่าฉันเนี่ยผมเนี่ยอัตมาเนี่ยดื่มเหล้าก็ไม่ว่ากัน

แต่ถ้าผิดจริงเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล
ก็คงจัดการไปตามระเบียบวินัยสงฆ์แล้วล่ะ
เราก็ไปสอบถามทางเจ้าอาวาสมานะครับ